ถามถึงหมอปลามาทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ถามถึงก็มาค่ะ
คราวนี้หมอปลาเขาเดินหน้านะคะเรื่องของสถานบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดที่วัดนะคะ
เดินหน้าในการยื่นเรื่องในการเอาผิดหมอปลาไปกับทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะคะ
แล้วก็ไปกับญาติของผู้บำบัดยาเสพติดที่วัดท่าผู้ราชบำรุงกาญจนบุรีค่ะ
ไอ ให้ตรวจสอบเอาผิดว่าเรื่องนี้มันทำเป็นขบวนการ
มันมีการซ้อมทรมานมันเข้าข่ายคดีการค้ามนุษย์
เอาหลักฐานสลิปการโอนเงินการให้ถ้อยคำของผู้บำบัด
เพื่อตรวจสอบนะคะว่าใครเกี่ยวข้องบ้างนะคะ
ส่วนที่เคยไปร้องทุกข์กับกองบังคับการปราบราม
หมอปลาบอกว่าก็อยากจะให้หน่วยงานรัฐตรวจสอบคู่ขนานกันไปเลย
ยังไม่ได้หมายเรียกจากตำรวจนะคะ

เรื่องของการให้ข้อมูลเท็จเรื่องของการหมินประมาทอะไรแบบนี้
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับด้วย
ตั้งข้อสังเกตว่าตำรวจที่ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ
ว่ายังไม่ได้ดูคลิปที่หมอปลาสดผ่านเพจเฟซบุ๊ก
มีการตั้งโต๊ะแถลงว่ามีการพาดพิงและแจ้งความเอาผิด
เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงหมอปลาดูนะคะ คุณได้ดูคลิปไลฟ์
สดในวันที่สองหรือยังแต่เจ้าหน้าที่คนนั้นบอกว่ายังไม่ได้ดูซึ่งผมก็ตกใจมากเลยว่าเอ้าคุณไม่ดูแต่คุณไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อจะดำเนินคดีผม
เพราะการพูดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่สอง
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยยังไม่ดูเลยหรือเขาจะดูทิพย์อะไรหรือเปล่า
ผมไม่รู้หรือว่าเขาอาจจะนอนฝันและตกใจตื่นมา

แค่ตั้งข้อสังเกตว่าคุณยังไม่ดูคลิปแต่คุณจะดำเนินคดีกับผม

และอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้ หลักฐานเนี่ย
ไม่ว่าจะมีการไปข่มขู่และจะมีคนเนี่ยโทรศัพท์มาบอก

คุณผู้ชมคะมีแม่ของผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดคนหนึ่ง
ให้ข้อมูลว่าวันที่หมอปลาเข้าไปช่วย
ได้ติดตามข่าวผ่านสื่อต่างเนี่ยค่ะ
รุ่งขึ้นก็ไปที่เขาชนไก่ไปตามหาลูกชายแต่ไม่เจอ
เจ้าหน้าที่ไปตามหาที่วัดปรากฏว่าอยู่ในกุฏิหลังนึง
ลูกชายบอกว่าถูกคนที่ดูแลวัดให้แยกตัวออกมา
แล้วขังเอาไว้ในกุฏิกับเพื่อนรวมแล้วสิบเอ็ดคน
เดิมเนี่ยลูกชายน้ำหนักเป็นร้อยนะคะร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลกรัม
พอเข้าไปบำบัดได้เกือบสองปีน้ำหนักเหลือหกสิบเจ็ดกิโล

ร่างกายเป็นโรคหิตเป็นโรคผิวหนังเต็มเลย
ตอนนี้ลูกชายไปพักบำบัดอยู่กับหมอปลาที่เพชรบุรีนะคะ ครับ

บอกแม่มาเรียกออกไปสิบเอ็ดคน

แล้วเสร็จแล้ววันที่หมอปลากลับ
ก็มีญาติมารับไปสองคน
แล้วมาเขาชนไก่ก็มีตำรวจมาเอาไป
คันละสามคนสองคัน
ตำรวจที่ที่เสียหกหมื่นห้าหมื่น

ทำไมน้องเอ๋ถึงไม่ได้ขึ้นรถทหารนะครับ

ใครใครไม่ให้ขึ้นครับแม่ ไอ้แกใส่
ไอ้ไอ้คนห่อผ้าเหลืองอะ
กับไอ้ไอ้อะไรชุดสีส้มอะ
เขาบอกว่าเอ๋อย่าไปนะ อยู่ตรงนี้

ที่หมอปลาไปให้ความช่วยเหลือนะคะ
ยังมีอีกนะคะที่มีผู้เสียหายไปขอให้หมอปลาช่วยค่ะ
กรณีคุณยายที่พาเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดจากร้อยเอ็ด
ไปหาหมอปลาบอกว่าช่วยหน่อย
หลานสาววัยสิบเอ็ดถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยทหารเกณฑ์คนหนึ่ง
เหตุการณ์ก็คือ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา

ได้มีการส่งข้อความคุยกันทางไลน์
ขอให้ทหารเกณฑ์คนนี้มารับที่บ้านในอำเภอเมืองร้อย

แล้วเขาก็พาหลานสาวไปซื้อของหายไปด้วยกัน
จนไปแจ้งความคนหายที่สพเมืองร้อยเอ็ด
แต่ตำรวจบอกว่ารอก่อนแล้วก็ต่อว่ายายด้วยว่าทำไมปล่อยให้หลานซ้อนรถจักรยานยนต์ของคนอื่นออกไปล่ะ
พอวันรุ่งขึ้นก็หลานสาวกลับมาบ้านสภาพอิดโรย
ถามหลานสาวไม่กล้าบอกพาไปตรวจที่โรงพยาบาล
อวัยวะเพศฉีกขาดมีรอยฟกช้ำ
ตำรวจโทรศัพท์มาบอกว่าจะรับทำคดี

ครอบครัวก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
กลัวว่าจะไม่ถูกดำเนินคดีในสารพลเรือน
เพราะทางครอบครัวไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลาตั้งแต่ต้น
นะคะ ค่ะ สองเหตุการณ์นะฮะ